คุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่กับญาติญาติของป้านิตจำป้านิตได้ใช่ไหมฮะ
เหยื่อของหมวดโยที่เป็นลูกหนี้นะฮะ
คือพยายามอย่างน้อยเจออะไรก็ได้นะฮะของใช้ของป้านิตก็ได้
หรือว่าจะเป็นโครงกระดูกของป้านิตก็ได้อยากจะเอาไปทำพิธี
คุณผู้ชมครับวันนี้ฮะ ทันทีที่ลูกสาวจุดธูปขอเปิดทางเจอครับ
เจอของใช้ของป้านิตฮะนี่ครับนี่คือป้านิตครับ
หลังจากชาวบ้านในตะบนกกโกครับอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
ไปเจอหัวกระโหลกมนุษย์และชิ้นส่วนกระดูกในคลองชลประธานที่ตะบนกกโก
อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีครับแล้วไปเจอบัตรประจำตัวประชาชนของนางนิด
สังวรอายุหกสิบปีหายตัวไปตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเมษายนโน่นนะครับ
โดยมีหลักฐานว่าป้านิตเนี่ยถูกร้อยโทพิพัฒนพงศ์เงินลาหรือว่าหมวดโยอายุสามสิบหกปี
เขาเป็นทหารสังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศอากาศยานที่สามลพบุรีอุ้มไปครับ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับสามีลูกสาวแล้วก็ญาติของป้านิตเนี่ยนะครับ
มารอทหารกู้ภัยที่จะมาช่วยกันค้นหากว่าสามสิบนายนี่ครับตรงนี้ฮะ
เนี่ยครับมาระดมกัน ญาติเนี่ยร้องขอแบบช่วยมาหาชิ้นส่วนกระดูก
อยากจะได้ให้เยอะที่สุด เอกสารที่คิดว่าน่าจะเจอ
แล้วยังหลงเหลืออยู่ในน้ำทั้งบนบกนะฮะเนี่ยครับ
มาหากันตามพุ่มไม้ในน้ำตรงนั้นก็ไปหานางสาวธิดารัฐสังวรลูกสาวคนเล็กของป้านิตครับ
จุดทูบสิบหกดอก จุดทูปปั๊บบอกเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ตรงนี้
ขอเปิดทางในการค้นหาชิ้นส่วนร่างกายของแม่ที่เหลือหน่อยนะครับ
เธอจะเอาโครงกระดูกแม่ไปทำพิธีบำเพ็ญกุศลนะฮะ
คือสถาบันนิติเวศเนี่ยนะครับพิสูจน์หลักฐานเสร็จแล้ว
อยากจะทำพิธีครับ ก็ค้นหาส่วนที่เหลือของแม่ค่ะ
แล้วก็พวกเอกสงเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อเจอค่ะ แล้วเมื่อกี้ที่จุดทูปบอกแม่ว่าไงบ้างครับ
ก็ขอให้เจ้าที่เจ้าทางแถวนี้เปิดทางค่ะ ขอให้ได้เจอชิ้นส่วนแม่หรือเอกสารแม่อะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะ
จะได้พาแม่กลับบ้านกันค่ะ
คุณผู้ชมครับระหว่างการค้นหาเนี่ยนางสมปองสะแก้วอายุหกสิบปี
เป็นลูกพี่ลูกน้องของป้านิตเนี่ยฮะเล่าบอกว่าจุดทูบเสร็จนะ
ขนลุกไม่รู้ทำไมอยู่ดีขนลุกทูบยังไม่ทันหมดดอกเลย
กู้ภัย เจออะไร ครับ กู้ภัยเจอรองเท้าแตะข้างซ้ายแล้วก็ขวดสเปรย์แอลกอฮอล์ฮะ เป็น คล้ายๆ หมอแบบร่าง
ทุกคนบอกว่าใช่เลยนี่ของป้านิตแน่นี่ของป้านิต
เธอเล่าย้อนกลับไปเก้ามิถุนายนที่ผ่านมาครับ ก่อนที่คนหาปลาเนี่ยจะมาเจอชิ้นส่วนกระดูกเนี่ย
กับคนในครอบครัวของป้านิตเนี่ยได้ขอให้หมอดำหมอดำเป็นใครอะ
หมอดำนี่เขาเป็นร่างทรงนะครับที่จังหวัดชายภูมิ ทำพิธีตามหาป้านิตให้หน่อย
หมอดำในทำพิธีผ่านทันสมัยฮะผ่านระบบวิดีโอคอลมา จากลานเขาหินงามในจังหวัดชัยภูมิครับ
แล้วให้ญาติเนี่ยทำพิธีพร้อมกัน หลังจากหมอดำนั่งทางในจนพบว่าป้านิตเนี่ย
ถูกบวชโยสะกดวิญญาณไว้เอาสายสิญจน์มัดมือมัดเท้าจองจำวิญญาณไว้ไม่ให้ไปไหน
ส่วนวิธีการนะครับหมอดำบอกให้ญาติญาติพวกคุณไปเอาใบมะขามมาหกสิบใบ
เท่ากับอายุป้านิตเขียนชื่อนามสกุล ลงในใบมะขามทั้งสองด้าน นะวางบนพาน
เนี่ยครับต้องมาทำแบบนี้คุณผู้ชมฮะเล็กแบบนี้ใบมะขามมันเล็กจะตาย
นะครับต้องมาเขียนชื่อแบบนี้แล้วเตรียมทูบไว้นะหกสิบดอกจะทำพิธี
พอทำพิธีเสร็จครับเอาทูบหนึ่งในหกสิบดอกนั่นน่ะไปจุดริมแม่น้ำใน
จังหวัดลบบุรีครับแล้วเอาใบมะขามเนี่ยลอยน้ำไปอธิษฐานไปอธิษฐานไปด้วย
ตอนลอยบอกให้เจอร่างของป้านิต จากนั้นนะครับให้ไปยังจุดที่หมวดโย
เนี่ยรมควันตัวเองเสียชีวิต เอาทูบอีกหนึ่งในหกสิบนั่นน่ะ จุดสื่อวิญญาณ
หมวดโย ให้ยอมบอกจุดซ่อนศพที่สะกดวิญญาณไว้นะ แล้วให้ร้องเรียกชื่อ
ปานิชด้วยนะ หลังจากทำพิธีเสร็จหนึ่งคืนปรากฏว่าคุณผู้ชมครับ
คนหาปลาไปเจอชิ้นส่วนกระดูกโอ้โหคราวนี้เชื่อเลยยิ่งเชื่อเลย
ว่าเราได้ปลดปล่อยจากการถูกสะกดแล้ววิญญาณของป้านิต
เราอยากให้เจอของทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่ายังไม่ได้เจอไงลูก
อย่างว่าแล้วเนาะพี่น้องก็ทำมาหากินก็ไม่ได้ทำอะไรกันเลย
ก็ห่วงเรื่องนี้แหละจนสองเดือนแล้วลูก แล้วเมื่อวานยายเป็นไงบ้างแม่ อ๋อ เพราะตอนแรกแกยังมีความหวังว่าอยากให้ลูกลูกสาว ก็อยู่ทางนู้นก็ร้อง เนาะแกก็แก่แล้วเนาะ ใช่ ยังอยู่ยังกลับไป อ่าแล้วพอรู้ว่าคือไม่ไม่ แกก็ร้องโฮอืม วันนี้ครับคุณผู้ชมครับญาติของป้านิดสังเกตเห็นอะไร สังเกตเห็นตะปูครับเนี่ยนะฮะ ตะปูปริศนาไปตอกติดอยู่
กับต้นคูณที่ห่างจากจุดพบกระดูกของป้านิตไปไม่ถึงห้าสิบเมตร เป็นจุดที่ญาติเชื่อว่า
น่าจะขับรถมาทิ้งร่างของป้านิตไว้แถวนี้แหละ

คุณผู้ชมครับเขาบอกว่ามันไม่ใช่การตอกติดป้ายโฆษณา

ญาติก็ดึงออกฮะดึงออกหวังสงสัยนี่แหละ
นะจองจำวิญญาณไว้จะปลดปล่อยวิญญาณครับ
นายภัยศาลลือชาครับอายุห้าสิบสี่ปี
คนหาปลาที่มาเจอกระดูกป้านิตเนี่ย
วันนี้มาให้กำลังใจญาติญาติและเชื่อว่า

อาจจะเป็นเพราะว่าคนในครอบครัวทำพิธีปลดวิญญาณนี่แหละ

เขาก็บอกว่าแม่มันมีอะไรมาดนใจ
เขาไม่รู้ให้มาหาปลาแถวนี้นี่ครับนี่ครับพี่ภัยศาล

ที่ได้มีส่วนช่วยครอบครัวของผู้ตายครับ
ก็ดีใจเหมือนกับเราให้คลายทุกข์เข้าไปอะไรเงี้ย ถ้าไม่เจอก็เหมือนอย่างว่าเลยเนาะ คนเรามันก็คาใจไปอีกยาวนาน ครับผม ไม่รู้ว่าหายไปไหน แล้ววันนั้นทำไมถึงตัดสินใจเข้ามาตรง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะที่แรกผมจะเดินฝากนู้น
สองจิตสองใจก็เลยมาเดินฟากนี้เลย
ขณะที่สามีของป้านิตคุณผู้ชมฮะ
ขอบคุณนายภัยศาลคนหาปลาเมื่อกี้
ที่ช่วยให้เจอร่างของภรรยา
แต่สามีบอกว่าเรื่องของคดีก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ
คงทำอะไรไม่ได้เนื่องจากผู้ก่อเหตุ
ตายตามภรรยาของเขาไปแล้ว
เพราะว่ามีหลักฐานว่าภรรยาของหมวดโยก็รู้เห็น
เรื่องนี้ด้วยครับ เขามายืมไปอะไรเงี้ยครับคือภรรยาเขาก็ก็อยากได้เงินคืนครับเพราะเงินจำนวนมากเก็บมาทั้งชีวิตนะครับเขามายืมไปอะไรเงี้ยครับคือภรรยาเขาก็มีส่วนรู้เห็นนะครับไอ้กรณีอย่างนี้เขาน่าจะมีการชดใช้ให้นะครับ

น้ำงมหากระดูกของป้านิตอีกครั้ง

รวมถึงกระดูกซี่โครงเพิ่ม
ไว้เป็นหลักฐานก่อนเดี๋ยวไปตรวจพิสูจน์กัน
แล้วก็เพิ่งจะยุติการค้นหาเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี้เองครับ

ขอให้เจอชิ้นส่วนแม่ให้ได้มากที่สุดนะ
นะครับอยากจะนำทั้งหมดกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาครับ
นะขอให้แม่กลับบ้านพ่อมารับแล้ว